สวัสดีครับติดตามเรื่องรอบขอบสนามกับผมไกรสอนเกียรติสมนะครับ
เที่ยงวันนี้เริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวในวงการฟุตบอลนะครับ
สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียเลือกประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ
ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียในปี สองพันยี่สิบ นะครับ

ในการคัดทีมไปเล่นโอลิมปิกที่โตเกียวครับ
ฟุตบอลยูยี่สิบสามชิงแชมป์เอเชียครั้งล่าสุด
จัดขึ้นที่จีนเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับ

ก่อนที่ไทยจะได้รับเลือกเป็นเจ้าภาพในปี สองพันยี่สิบ

ทีมไปโอลิมปิกเกมที่กรุงโตเกียวในปีนั้นด้วยนะครับ
โดยญี่ปุ่นได้สิทธิ์อัตโนมัติในฐานะเจ้าภาพ
ขณะที่ชาติอื่นต้องแข่งขันกันในรายการนี้
เพื่อหาอีก สาม ทีมเป็นตัวแทนของทวีปไปเล่นโอลิมปิก
ทีมชาติไทยนอกจากจะได้สิทธิ์เข้ารอบสุดท้ายโดยอัตโนมัติ
ยังการันตีว่าจะได้อยู่โถหนึ่งในการจับสลากแบ่งสายอีกด้วย
อย่างไรก็ตามสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
เนื่องจากไม่ต้องการปล่อยให้ทีมเว้นว่าง
โดยไม่มีเกมสำคัญในการลงสนามเป็นเวลา หนึ่ง ปีครับ
ลาลิกาประเทศไทยร่วมกับฟุตซอลลีกประเทศสเปนนะครับ
ที่ให้ผู้โชคดีจากกิจกรรมได้ใกล้ชิดกับสุดยอดนักฟุตซอลระดับโลก
โมสรสุดแกร่งจากสเปนที่มาร่วมทำศึกฟุตซอล
แชมป์สโมสรโลก สองพันสิบแปด ที่ไทย
นอกจากนี้ยังมีการแข่งขันฟุตซอลนัดพิเศษ
เปิดโอกาสให้แฟนชาวไทยได้ชมลีลาของเหล่าสุดยอดนักเตะระดับโลก
นำโดยฟาวกาวนะครับราชาฟุตซอลโลกจากสโมสรแมกนุส
โซโรคาบ้านะครับรวมทั้งกียานจากสโมสรคาลอสบาโบซ่า
พร้อมทั้งถ่ายรูปกับยอดนักเตะอย่างใกล้ชิดครับ